ดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ชนบุรีนะฮะมีผู้จัดการบริษัทกับลูกน้อง

ฝั่งลูกน้องเนี่ยมาถึงเนี่ยเอามีดเนี่ยมาฟันหัวผู้จัดการ
ผู้จัดการก็เอามีดฟันหัวคืนกลับไป

เขาวิ่งออกมาดูเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
เขาก็เลยไปช่วยห้ามศึกแล้วก็เอามีดเนี่ยมาโยนทิ้งไว้แถวนี้ก่อน
เพราะตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยฟันกันไม่ยั้งเลยนะฮะนี่นี่เห็นไหมฮะ
เอามีดมามานี่มาวางทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะคว้ามาฟันหัวกันอีก
แล้วก็เรียกกู้ภัยเรียกตำรวจมา เดี๋ยวดูนะฮะตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยมาถึง
ขอภาพที่มีนี่คนเจ็บนี่เห็นไหมฮะ
เขามาถามบอกอ๋อไม่มีอะไรเคลียร์กันแล้วนี่มายืนคุยเคลียร์กันแล้ว
ทำไมไม่เคลียร์กันตั้งแต่แรก นี่เข้าใจผิดเฉยแต่ฟันกันแบบอื้อหือ
ดีนะไม่ตายเอานะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่แถวบริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ จังหวัดชนบุรีนะฮะ
กู้ภัยก็มาช่วยเหลือคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนเสื้อเทาที่หนุ่มหน่อยมีบาดแผลที่ศีรษะทั้งคู่นะฮะ
คนที่เสื้อเทาเป็นผู้จัดการบริษัทนะครับชื่อนำเกียรติ
นี่คือคนนี้นะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
อีกคนนึงชื่อเศษสิริอายุห้าสิบสองปี
เป็นลูกน้องที่เป็นลูกจ้างในบริษัท
บาดแผลถูกฟันที่ศีรษะทั้งคู่นะครับ
จากการสอบสวนพบว่าทั้งสองคนเนี่ย เขามีเรื่องมีปัญหา
เข้าใจผิดกันอ่าแล้วไม่เคลียร์กันก่อนฮะ
อยู่ดีวันนี้เนี่ยฟันกันนะฮะ
โดยนายนำเกียรติคนที่เป็นผู้จัดการบริษัท เย็บไปสี่เข็มที่ศีรษะ
ส่วนนายเศษสิริคนที่เป็นลูกน้องเย็บไปห้าเข็มอาวุธที่ใช้เป็นมีดอิโต้หนึ่งเล่ม
ที่มีคราบเลือดติดอยู่ นี่ฮะ ที่ชาวบ้านก็ไปช่วยแล้วก็เอามีดเนี่ยไปซ่อนก่อนอะ
แย่งกันไปก็ฟันกันไปคนละฉึกคนละฉึกนี่นะครับ มีเก้าอี้ผู้จัดการนะฮะ
ของนายนำเกียรติมีรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วเก้าอี้เลยเพราะลูกน้องเนี่ยบุกมาฟันตอนเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้
บริษัทแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะฮะ คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงดัง
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเขาทำงงทำงานอะไรกันนะ
เพราะเห็นว่าฝั่งของคนก่อเหตุที่เป็นฝ่ายลูกจ้างเนี่ย
ขับรถมาจอดที่หน้าบริษัท พอเดินไปดูก็พบว่ากำลังใช้มีดฟันกันอยู่

สาเหตุไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน

โทรมาหาผู้จัดการว่าเอออยู่หรือเปล่า

เสียงดังเอ้ยมันคือเสียงอะไรวะ
นึกว่าปกติเขาลงของเขาจะมีเสียงดังอยู่แล้ว

แต่ผมก็เลยแปลกใจว่าเสียงอะไร

เดินมาดูนะ เดินมาดูว่าเขาลงของอะไรกันเอ้า

มีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานบริษัทเดียวกันนะครับ
บอกว่าคนเจ็บสองคนนี้เนี่ย
ผู้จัดการกับลูกน้องเนี่ย
เมื่อก่อนเขาก็ญาติดีกันนะ ค่ะ

ก็เป็นที่พักในที่ทำงานนั่นแหละ
ตอนหลังเริ่มไม่ลงลอยกันทะเลาะกัน
สุดท้ายฝั่งของคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ย
ก็เลยให้คนที่เป็นลูกน้องย้ายไปหาที่อยู่ที่อื่น

แต่ว่าฝั่งคนที่เป็นลูกน้องเนี่ย

ผู้จัดการก็เลยแย่งมีดมาแล้วก็ฟันกลับไป
อะไรครับ อ่าก็สาเหตุน่าจะไม่พอใจผู้จัดการ อ๋อ แล้วไปเมื่อคืนไม่พอใจผู้ผู้จัดการ เห็นเขาจอดรถอยู่นั่นแล้วก็เขาก็คง มาเห็นผู้จัดการนั่งในออฟฟิศพอดี
อ๋อก็เลยเข้าไปฟันเลย

ส่วนเรื่องทางคดีสพเมืองชนบุรีบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายเขาบอกไม่เป็นไรผมเคลียร์กันแล้ว
เคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยแล้วเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกัน

แต่ทางการทำงานเนี่ยเจ้าของบริษัทบอกก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน
ก็เชิญออกทั้งคู่เลยก็แล้วกัน

โอ้โหเล่นซะเลือดอาบขนาดนี้เลย